ใครไม่พร้อมจะดูแลแมวนำมาให้เขาเลี้ยงได้

สุดท้ายเพื่อนข้างห้องบอกว่าเจอซากแมวจำนวนมาก
วันนี้ตำรวจนะครับเลยแจ้งข้อกล่าวหาทารุณกรรมสัตว์
เนื่องจากว่าที่พักก็อยู่บริเวณย่านวังทองหลางด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจนครบาลวังทองหลาง
พร้อมด้วยสัตวแพทย์หญิงพัทรนันสัจจารม
สัตวแพทย์อาสามูลนิธิ Watchdog Thailand
ทำการตรวจค้นห้องพักของนายพานุวัฒน์สิงสาหัส
อาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้างและนางสาวอจิรวดี
เกิดแดงสองสามีภรรยาครับ
ภายในอาคารสุขเจริญเพลสซอยมหาดไทย สิบสาม
เขตวังทองหลางเพื่อหาหลักฐาน
หลังจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าสองสามีภรรยานั้น
มีพฤติกรรมทารุณสัตว์ครับ
จากการตรวจสอบพบซากแมวที่เสียชีวิตจนแห้งเนี่ยสองตัวด้วยกัน
และถุงสำหรับใส่ซากแมวอีกเป็นจำนวนมาก
นายพานุวัฒน์และภรรยาเนี่ยมีพฤติกรรมประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก ครับ
ว่าสามารถจะหาที่อยู่ให้กับแมวจรจัด
แล้วก็แมวที่เจ้าของไม่ต้องการเลี้ยงได้
เลยมีประชาชนหลงเชื่อก็นำแมวจรจัดมาให้กว่า ยี่สิบ ตัว
กระทั่งมีคนใกล้เคียงพบเห็นซากแมวอยู่บ่อยครั้ง

พอตรวจสอบแล้วก็พบว่านายพานุวัฒน์เนี่ยมีพฤติกรรม
คือนำแมวที่ประชาชนนำมาให้ไปทารุณกรรมสัตว์จนตาย
จำนวนกว่า ยี่สิบ ตัวนะครับจึงรวบรวมพยานหลักฐาน
ให้กับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลวังทองหลาง

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากระทำการร่วมกันในการทารุณกรรมสัตว์
และเตรียมขอให้ศาลมีคำสั่งห้ามทั้งคู่ยุ่งเกี่ยวกับสัตว์อีกต่อไป

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ